ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนี่อันนี้ผมพากเสียงไม่เหมือนนะจริงๆมันเป็นเหมือนสโลแกนของรถยี่ห้อหนึ่ง
คุณต้องแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
ใช่แต่ตอนนี้มันเป็นแบบแฮชแท็กที่ติดอันดับอยู่ในติ๊กต๊อกแล้วนะฮะ
ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามใครก็ติดแฮชแท็กนี้จะโบนัสเยอะคนก็ติดแฮชแท็กนี้นะฮะ
จะเที่ยวเยอะจะอะไรเยอะคนก็ติดนะฮะ
แต่ว่าทีนี้มันมีคลิปหนึ่งครับกู้ภัยเขาส่งคลิปนี้ร้องเรียนเพจดัง
แล้วพอท้ายที่สุดมารู้ว่าคนขับรถฟอร์ดคันนี้เป็นตำรวจด้วยนะครับ

นี่ฮะ คุณผู้ชมฮะเป็นคลิปส่วนหนึ่งนะฮะที่บนรถกู้ภัยเขาถ่ายเอาไว้ได้ว่ารถฟอร์ดคันนี้ไม่ยอมหลบเลยคุณวิ่งขวาตลอดนะฮะแถมยังมีบางจังหวะจอดแล้วก็ลงมาด้วยถามถามคนขับรถกู้ภัยบอกว่าแล้วน้องทำไมไม่ลงซ้ายเองล่ะ โอ้โฮอืม
โอ้โหคนขับรถกู้ภัยก็พยายามอธิบายแล้วว่ามีผู้ป่วยอยู่ข้างหลังนะฮะ
ดังนั้นจะเขาเรียกว่าจะแซงซ้ายแซงขวามันแซงไม่ได้อยู่แล้ว

ใช่ค่ะแล้วผู้ป่วยที่อยู่ด้านหลังนี่เป็นผู้ป่วยวิกฤตนะ
คุณยายใช่ไหมเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
ใช่เนี่ยคุณผู้ชมฮะกลายเป็นคลิปดังที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่าโอ้โหรถฟอร์ดคันนี้ไม่หลบกู้ภัย
และคนขับใส่เสื้อสีฟ้าลงมามีพฤติกรรมในการ
เขาเรียกว่ากลางนะคนในโซเชียลบอกแบบนี้เลยนะครับ
ทีมข่าวได้เห็นคลิปนี้
ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสองนายที่อยู่ในเหตุการณ์

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะฮะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ช่วงเช้าของเมื่อวานสี่ธันวาคมนะครับ
คือทางกู้ภัยได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยเป็นหญิงนะครับ
คุณยายอายุประมาณเจ็ดสิบสามปีไม่รู้สึกตัว
จากการประเมินอาการถือว่าเป็นผู้ป่วยวิกฤต

พร้อมกับโทรประสานขอรถพยาบาล

จากนั้นรถกู้ภัยก็ขับมาถึงตลาดสดมิตรภาพ

ขับอยู่ด้านหน้าไม่ยอมหลดรถฉุกเฉินเลยนะ
ทีมงานได้แก่ได้แต่ประกาศผ่านไมค์แจ้งไปว่า
ขอทางให้รถพยาบาลหน่อยครับให้รถฉุกเฉินหน่อยครับ
ด้านหลังมีคนไข้หมดสติครับ

แต่ปรากฏว่ากระบะคันนี้ไม่ยอมหลบนะฮะ
กระทั่งมาถึงแยกไฟแดงติดไฟแดงด้วยกัน

เดินมาหาที่รถกู้ภัยแล้วบอกแบบนี้คุณ
เป็นประโยคที่โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาพูดนะ
บอกว่าน้องไม่เห็นสัญญาณไฟจราจรเหรอ
ก็นี่มันติดอยู่ด้วยกันแบบนี้จะหลบไปไหน

พี่ด้านหลังรถมีคนไข้หมดสติ
พี่ลงซ้ายให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
แต่คนขับรถกระบะไม่พูดอะไรกลับขึ้นรถไป

รถกู้ภัยต้องหาจังหวะหลบออกเองนะครับ
โดยระหว่างกำลังเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับ

รถกู้ภัยก็มาจอดเจอรถพยาบาล
แล้วก็มาส่งต่อผู้ป่วยอยู่กลางทางแบบนี้

ปรากฏว่ารถกระบะคันดังกล่าวคุณ
ขับรถมาท่าทีเหมือนจะหักรถ

ก็สร้างความตกใจให้กับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมากนะครับ
หลังจากนั้นมีการลงมาอีกคุณ

พี่เนี่ยก็เป็นคนแถวนี้แหละนะ
แล้วก็มายิ้มสยะยิ้มใส่กู้ภัย
กู้ภัยก็ถามว่าพี่แล้วพี่ทำไมไม่หลบเลยนะฮะ

กู้ภัยก็พยายามมองชุดที่
ผู้ชายคนนั้นใส่นะชุดสีฟ้าเนี่ย
ก็เหมือนชุดเจ้าหน้าที่ในพื้นที่

และกู้ภัยบอกว่าในภายหลังเนี่ย

อยู่ ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาใช่ค่ะ
อุ้ยคุณแล้วเห็นบอกว่ามีตำรวจโทรมาประสานนี่

จะมาขอโทษฝั่งทางกู้ภัย
เออแต่เดี๋ยวเขาจะนัดวันนัดเวลากันอีกทีนึงละมั้ง
แต่ดิฉันห่วงห่วงคุณยายที่อยู่ท้ายรถ
เพราะว่าคุณยายแกก็อายุเจ็ดสิบสามแล้ว
แล้วก็เป็นผู้ป่วยวิกฤตเป็นยังไงบ้าง
อาการตอนนี้คุณยายยังไม่พ้นวิกฤตเลยนะคะ
อันนี้นี่คือต้องรีบถึงมือแพทย์ให้เร็วที่สุด
คือแม้ว่าจะส่งต่อผู้ป่วยได้
จากรถกู้ภัยไปถึงรถพยาบาลแล้วก็ไปเข้าโรงพยาบาลได้
แต่ช่วงระหว่างทางเนี่ยคุณเออมันจะช้านะครับ

ล่าสุดวันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวได้โทรไปสอบถาม
พันธ์ตำรวจเอกภูไทยชาวสูงเนิน
ภูมิกับการสพด่านขุนทศของนครราชศรีมา
ตกลงแล้วผู้ชายเสื้อสีฟ้าที่ขับฟอร์ดเรนเจอร์คันสีขาวคันนี้
เป็นตำรวจในสังกัดหรือเปล่า
ภูมิกับการบอกว่าได้รับรายงานว่าบุคคลในคลิปดังกล่าว
ก็คือร้อยตำรวจเอกชาญชัยเบงจันทึกหรือว่ารองเอ
เป็นรองสาววัดสืบสวนสพด่านขุนทศจริง
กำลังขับรถไปรับภรรยาหลังไปอบรมที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่เขาใหญ่
ปกติแล้วรองเอเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ชอบส่องพระ
แล้วก็ได้ข้อมูลว่าสับสนจากที่ง่วงนอน
ก็เลยต้องรีบขับรถไปรับภรรยา
พอขับรถถึงตลาดสดมิตรภาพจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
จนไปถึงสามแยกไฟแดงแยกเข้าป่าไผ่หรือว่าแยกลำสมพุง

ได้ยินเสียงรถกู้ชีพเปิดสัญญาณไฟแล้วก็เสียงตามหลังเสียงผ่านไมค์เนี่ยนะฮะ
สับสนจะออกซ้ายดีหรืออยู่ขวาขับตรงไปดี

มีสับสนจากการง่วงนอนเมื่อกี้ที่คุณบอกใช่ไหม
แล้วตอนติดไฟแดงน่ะคือลงมาแล้วมาบอกกับกู้ภัย
อันนั้นก็สับสนใช่ไหมว่าน้องไม่เห็นสัญญาณไฟเหรอ
หรือว่าให้กู้ภัยลงซ้ายเนี่ยเหรอเออมันสับสนไม่ได้นะแบบนี้นะ
ประชาชนทั่วไปยังรู้เลยคุณแล้วตำรวจจะไม่รู้ได้ยังไง
อันนี้ประชาชนเขาแสดงความคิดเห็นกันไปนะครับ
ก็บอกอีกว่าต้องขอโทษแทนรองเอรองสารวัตรในสังกัดด้วยนะฮะ
ขอโทษไปถึงทั้งน้องกู้ภัยญาติผู้ป่วยแล้วก็ผู้ป่วยด้วย
ส่วนช่วงเที่ยงวันนี้คุณก็ประมาณนี้ช่วงเวลานี้
โทษน้องกู้ภัยและจะไปเยี่ยมผู้ป่วยด้วยตัวเองครับ
นี่คุณยังดีนะยังมีผู้ป่วยให้ขอโทษ

ถ้าลองคิดดูว่าผู้ป่วยไม่รอดชีวิตนะ
และเสียเวลาเสียชีวิตอยู่บนรถกู้ภัยเนี่ย
จะเป็นยังไงต่อ เออนะครับ อืม
ทีแรกเราก็เข้าใจว่าตำรวจเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะ
ที่เวลานอนตารางเข้าเวรจะไม่เหมือนกับอาชีพอื่น

ก็เข้าใจว่าท่านจะปรับตัวกับเรื่องของการนอนได้
แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าท่านอาจจะมีโรคประจำตัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวรอ ฟัง รอง เอ๋ อาจจะชี้แจงอย่างไรต่อนะ ฮะ รอ ฟัง รอ ฟังค่ะ อืม